คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องนนจากระยองที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท ได้เคยดูรายการเราไหมลูก เคยดูไหม เคยเห็นคนมา ได้ครับ เคยครับ
คำถามตรงนี้ไหม ลุ้นกับเขาไหมลูก วันนี้นนท์ต้องทั้งครอบครัวต้องขึ้นมาตอบเอง เคยครับ ครับ
เรื่องที่เหลือไว้ให้สมาชิกในครอบครัวนะครับ

โรงเรียนบ้านชำสมอ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าการ์ตูน

เรื่องจังหวัดระยองครับ
ระยองเราเนี่ยจริงแล้วเป็นจังหวัดที่โด่งดังหลายอย่างเลยนะลูก
และโดยเฉพาะอำเภอแกลงแกลงดังอะไรที่อำเภอแกลง

ทะเล พวกทะเลแล้วก็

จริงแล้วเยอะแยะมากมายเลยนะลูกไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อาหารการกินอาหารทะเล
คือเมืองระยองเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์อีกเมืองหนึ่งก็ว่าได้นะลูกนะ

ต้องตอบแล้วเพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของจังหวัดระยอง
ตัวเลือกที่หนึ่ง มีขนาดใหญ่กว่าจังหวัดชนบุรี
ตัวเลือกที่สองทิศเหนือติดกับอำเภอศรีราชา
ตัวเลือกที่สามต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นสารพีทะเล

สวนสุนทรภู่กวีเอก
คุณครูก็พาผมหาเรื่องจังหวัดระยองก่อน ก่อนออกรายการครับ

ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นสารพีทะเล
ขอให้โชคดีนะครับน้อง
หนึ่งข้อผ่าน

คือเรื่องลาบ เรื่องโรงเรียน
ต้นไม้ประจำจังหวัดระยองก่อนออกรายการครับ

เชิญพ่อกบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เปิดได้ประมาณ สองสาม เดือนครับ

มีลาบเนื้อครับแล้วก็
ลาบหมูแล้วก็พวกต้ม
เนื้อเปื่อยแล้วก็เป็นไก่ใต้น้ำแบบ
นี้ครับ แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยเห็นบอกว่า

ลาบ เอาละเกี่ยวกับ ครับผม

ผม พร้อมครับ พร้อมไหมครับ

เครื่องทำลาบนั่นเองแต่ว่านี่คือ

แล้วก็มีหมูลวกสุกแล้ว

ดีเอ่ย น้องนนท์มาลูก

นี่คือหนึ่งจานนี่คือ
ตัวอย่างนะฮะเอาละ

คือ ปรุงลาบจำนวนเก้าจานภาย
ในเวลาสามนาที ก็หยุดขาย

ต้นไม้ประจำจังหวัดระยองการครับ
มีเวลามีเวลามีเวลาพ่อมีเวลา

สามนาที

ไปไปไปไปพอ

เก้า เก้า
ตี

เดี๋ยวก่อน อันนี้นะ

สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครบ
ถ้วนนะฮะ ขอให้โชคดีนะครับ

พ่อกบครับ

ไปครับ เลือกนางครับ

คือเรื่องโรงเรียน
บ้านชำสมอเรื่องบ้าน

เรื่องบ้านของเรา
บ้านของเราครับขอเชิญ
แม่นางมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ประมาณสองปีนะแม่ครับ

เนี่ยชอบติดผลงานว่า

แม่จำรูปนี้ได้ไหม

ภาพนี้ น้องน็อตค่ะ คำ

อยู่ที่ภาพนี้แม่เพราะ
ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วคำ ค่ะ

พวงมาลัยที่เด็ก
ถือ มีสีอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวกับ
สีส้มตัวเลือกที่สองสีเหลืองกับสีแดง
ง ตัวเลือกที่สามสีเขียวกับ
สีชมพูตัวเลือกที่

สีเขียว สุนั่น น้องน็อต

ดีใจเห็นลูกวาดสวยค่ะ

เดียวค่ะ ตัวเลือก

สีเขียวครับ เอาละฮะ

สองเรื่องคือเรื่อง โรงเรียน
ยนบ้านชำสมอและการ์ตู

เรื่องก

ทอมแอนเจอรี่ครับ แล้วโดราเอ
ม่อนล่ะชอบไหม ชอบครับ

เพราะว่าโดเรมอน
มีของอยู่ข้างในกระ
เป่าเยอะครับ โหแล้วถ้าน็อต

ดีไหม โดเรมอนนะลูกนะ ดีครับ ครับ

นะน็อตนะสมาธิดีนะดูแล

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ โดราเอม
อน มีหนวดกี่เส้น ตัวเลือก
ที่หนึ่งสี่เส้น ตัวเลือก
ที่สองหกเส้น ตัวเลือก
ที่สามแปดเส้น ตัวเลือก
ที่สี่สิบเส้น ผมดู

ตัวเลือกที่สองหกเส้นครับ ตัวเลือก

เดี๋ยวเราไป

ไหมคุณผู้ชมครับครบ

ครับ

มูซาจ้าจ้าจ้า

ตี

นะครับ

หนึ่ง